แต่ที่ลุ้นแล้วก็ไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วก็คือ
คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะกำลังจะเป็นแบบว่า
คุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มตัวแล้วเพราะว่าทั้งดีเจแมนเอ่ยทั้งใบเตยเองเนี่ย
เขาก็ออกมาประกาศข่าวดีว่าเขารู้เพศทายาทคนแรกของตัวเองเรียบร้อยแล้วจ้า
ซึ่งว่าที่คุณแม่สุดแซ่บอย่างใบเตยเนี่ยนะคะ
อไฮเทคไปอีกไฮโซไปอีก
ตอนนี้ก็อันตราซาวน์อยู่แบบนี้นะในคลิปก็จะเป็นภาพแบบนี้เลย
มาร่วมกันอยู่ข้างเตียงเพื่อร่วมรุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้

ฝ่ายน้องลุ๊กเนี่ยจะควักเงินหนึ่งแสนบาทมารับขวัญหลานเลย

คุณพ่อแมนค่ะจะต้องเป็นคนควักหนึ่งแสนบาทแทน
สรุปจะได้ลูกสาวหรือได้ลูกชาย
ใครจะต้องเสียเงินแสนไปลุ้นกันค่ะ
โอนอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะได้เห็นเพศแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ ใจเย็นๆดูอวัยวะอื่นก่อนใช่ครับ

บอกเลยคุณหมอบอกเลยคุณหมอ เออ อุ้ย ลูกสาวอ่า

วันที่สองแล้ว เฮ้ยเสียตังค์แล้ว สุดก็รู้แล้วนะคะ
ต้อนรับน้องเวทมนต์เข้าสู่ครอบครัวของเรานะคะ
ว่าคุณพ่อเสียนะคะหนึ่งแสนบาทนะคะ